เด็กหญิงวัยห้าขวบที่มีดวงตาสีฟ้าสวยงามมากเลย
ที่ไทยรัฐทีวีของเราเคยช่วยน้องไว้
เพราะว่าเราไปสัมภาษณ์แล้วก็ประสานพาน้องไปรักษา
แล้วก็น้องได้ไปเรียนที่โรงเรียนโสดศึกษาบางแสนจังหวัดชมบุรีนะฮะ
ตอนนี้น้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้น
เรื่องของการใช้ภาษามือและการอยู่กับเพื่อนแบบนี้นะครับ
แล้ววันนี้ที่โรงเรียนโสดศึกษาบางแสนมีการจัดกิจกรรมวันคริสต์มาส
ให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน
เราก็เก็บภาพบรรยากาศของน้องออมสินดวงตาสีฟ้า
ที่มีการแสดงบนเวทีมาให้ดูกันนะครับ
แล้วน้องออมสินก็จะมาอวยพรวันคริสต์มาสให้คุณผู้ชมได้ชื่นอกชื่นใจกันด้วย
คุณผู้ชมไปดูน้องออมสินกันนะฮะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นวันคริสต์มาส
ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ยิ้มด้วย สวัสดีค่ะ โอ้โหคุณ

ดวงตาสีฟ้าของน้องตาสวยเลยนะครับ

เหมือนพี่น้ำแข็งแล้วก็พี่บุ๊กเอง
นี่ครับ จริงๆนะฮะเราก็ต้องแสดงความรักกับน้องนะ เนี่ยค่ะน่ารักนะคะ ใช่ค่ะ